ท่านผู้ชมยังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถกระบะคันหนึ่งได้ไหมฮะ
รถกระบะคันนี้เนี่ยถูกไล่ยิงจนตกลงไปในคูน้ำข้างทางนะครับ
แล้วคนขับรถเนี่ยถูกยิงบาดเจ็บสาหัสไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครนายกนะฮะอ่า
เนี่ยฮะวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะเขาต้องไปดึงรถขึ้นมานะครับ
แต่ว่ามีคนที่นั่งมาในรถคนหนึ่งเนี่ยเขากระโดดหนีลงจากรถ
แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนเนี่ยหนีไปทัน
ก่อนที่จะถูกยิงเสียชีวิตนะเพราะว่าเขาถูกไล่ยิงมานั่งมาคู่กันกับคนขับรถกระบะคันนี้
วันนั้นที่เกิดเหตุหลังจากเกิดเหตุนะครับ มีตำรวจคนหนึ่งไปมอบตัวเนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะในที่เกิดเหตุ
กรกฎาคมประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีนะกระบะสีบรอนคันนี้ นายอลงกรอ่อนมากหรือในต่ายอายุสามสิบเจ็ดปีขับมาขับลงมาจากสะพานข้ามคลองบางเม่า
ตำบลบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ห่างกันไม่ถึงหนึ่งนาทีมีกระบะสี่ประตูสีดำขับตามมา แล้วก็ไล่ยิงนะ
ยิงใส่ไปสามนัดจนนายอลงกรเนี่ยขับรถหนีแล้วตกคูน้ำข้างทางที่หน้าวัดจันเรืองนะ
จากกระจกหลังอะนะฮะเขาก็ถูกยิงเข้าไปนะ
ทะลุกระจกหลังแล้วกระสุนเข้าศีรษะทะลุหน้าผาก
บริเวณคิ้วซ้ายนายลงกรเนี่ยอาการสาหัสไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดกรกฎาคมนะฮะนายอลงกรเสียชีวิตเมื่อวาน
ตอนสายแต่มีตำรวจนายหนึ่งไปมอบตัว
กับพนักงานสอบสวนในพื้นที่บอกว่าผมเนี่ยแหละไล่ยิงรถคันนี้เอง
แต่ว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากเนื่องจากเป็นการล่อซื้อจับกลุ่มคนที่
ไปจำนำปืนแล้วก็ไปขโมยปืนเข้าไป แล้วก็นัดมอบหมายปืนคืนกัน
แต่พอจะจับกลุ่มเนี่ยขับรถหนีก็เลยต้องยิงสกัด
ค่ะ อ่าแต่ญาติผู้ตายเขาก็สงสัยว่าโอ้โหคุณยิงยังไง ยิงสกัดยังไงจนเขาตาย อืม
แล้วเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าค่ะซึ่งพยานสำคัญจะมีได้คนเดียว
ก็คือผู้ชายที่นั่งมาในรถกับผู้ตายนะนั่งข้างคนขับมาเนี่ยกระบะคันนี้
วันนี้เขาบอกว่าเขาขอความเป็นธรรมขอชี้แจงผ่านเราหน่อย
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับเพื่อนของผู้ตายที่นั่งมาในรถกระบะคันนี้ด้วยกันนะครับ
สมมุติว่าเขาชื่อในบีก็แล้วกันเขาหนีรอดเอาชีวิตไปหนีรอดชีวิตได้ในวันนั้น
กระโดดลงมาจากรถกระบะนะแล้วก็หนีไปได้ เขาบอกว่า วินาทีเฉียดตายวันนั้นเนี่ย
วันเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เขาตั้งใจว่าเขาจะเอาปืนที่พี่ชายก็คือในเค
ได้รับจำนำเอาไว้จากลูกน้องของผู้ชายคนนึงชื่อว่านายตอกันแล้วกัน
พี่ชายเขาเนี่ยรับจำนำไว้ราคาหนึ่งหมื่นบาทเขาจะเอาปืนไปคืนให้กับในตอนะ
เพราะว่าพี่ของเขาเนี่ยถูกจับคดียาเสพติดตอนเช้าวันที่เจ็ดกรกฎาคม
พี่ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยในต่อเขาเอาปืนมาจำนำเอาไว้นะหมื่นบาท
ช่วยเอาไปคืนให้หน่อยเขาก็ตัดสินใจว่าจะเอาปืนไปคืนให้ในต่อที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
แต่ไปถึงผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่ ก็เลยขับรถไปหานายอลงกรผู้ตาย
เพื่อให้ช่วยไปเป็นเพื่อนเอาปืนไปคืน
เนื่องจากเห็นว่าในตอกับนายอลงกรเนี่ยเขาเป็นญาติกัน
ก็นัดหมายจะคืนปืนที่กลางสะพานข้ามคลองบางเม่า

เดินมาทางผมแล้วก็มีลูกน้องของพี่ ลงมาอีกคนหนึ่ง พี่ตายเขาก็ตกใจผมก็ตกใจก็ นึกว่าจะโดนจับโดนอะไรกันนะครับ
แต่ปืนคืนไปแล้วก็บอกว่างั้นงั้นผมไปแล้วผมไม่คุยแล้วครับ
พี่ตายขับรถออกตำรวจยืนอยู่ประมาณท้ายกระบะก็ยิงครับ

ก็พี่ตายก็โดนแต่นัดแรก
เนี่ยฮะ ผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกกับเราว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาแค่จะเอาปืนมาคืน
ปืนที่จะมาจำนำพี่ชายเขาไว้แล้วพี่ชายเขาติดคุก
พี่ชายเขาเอาปืนมาคืนแล้วทำไมต้องมาไล่ยิงกัน
ไม่เคยมีความขัดแย้งอะไรกับคนที่เอาไปคืนปืนให้เลยนะฮะ
เรื่องยาเสพติดอะไรก็ไม่เคยนะ
ไม่เคยยิงต่อสู้อะไรกันก่อนไม่เคยขัดขืนอะไรด้วย
แล้วในรถนอกจากปืนจุดสามแปดที่ส่งคืนให้กับในตอแล้ว
ก็มีปืนบีบีกันอยู่อีกกระบอกเดียว
แต่ทำไมถึงมีข่าวว่าตำรวจเนี่ยตรวจรถ คันที่เกิดเหตุเนี่ย
ที่ถูกยิงตกคลองไปเนี่ยที่นายลงกรขับมาเนี่ย
เจอปืนสองกระบอกพร้อมกับกระสุน
หาว่าเขามีการยิงต่อสู้ขัดขืนการจับกลุ่มตำรวจมาล่อซื้อปืน
ล่อซื้อจับกลุ่มปืนที่แบบไปยึดเขามาไปเอาของเขาไป
สิ่งที่กังวลที่สุดตอนนี้คือกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
กลัวจะถูกยัดข้อหาและอาจตกอยู่ในอันตราย
เพราะว่าวันเกิดเหตุมีรถต้องสงสัยขับวนเวียน
มาที่บ้านเขาอย่างผิดสังเกตสิบกว่ารอบ
อันนี้ฝั่งของคนที่เขารอดชีวิตมาได้นะเป็นเพื่อนกับผู้ตาย
แต่ทางฝั่งร้อยตำรวจเอกชาวลิตสุวรรณพันธ์ซึ่งเป็นตำรวจสพดงละครนครนายก
ที่ไปมอบตัวกับสพองครักษ์เจ้าของท้องที่นะครับให้การภาคเศษนะครับ
บอกว่าวันนั้นที่ยิงไปเนี่ยยิงเพื่อป้องกันตัวแล้วก็ขอแจ้งความกลับ
ผู้ชายที่รอดชีวิตจากรถคันนั้นมาด้วยข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
ซึ่งภูมิกับการสพองครักษ์บอกว่าตอนนี้ได้แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
กับร้อยตำรวจเอกชาวลิตเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาเพิ่มคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วย
แล้วถูกฟ้องกลับเนี่ย ก็เตรียมจะเข้ามอบตัวเพื่อสู้คดีวันพรุ่งนี้
นอกจากร้อยตำรวจเอกชาวลิตแล้วนะครับก็มีนายต่อซึ่งเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
มีลูกน้องของในต่อแล้วก็มีดาบตำรวจสพดงละครอีกนายหนึ่ง
พนักงานสอบสวนจะเรียกมาให้ปากคำทั้งหมด
ส่วนพ่อของนายลงกรที่เสียชีวิตบอกว่า พอทราบข่าวเนี่ย ก็ไม่รู้รายละเอียดมากนัก
เพราะว่าทำงานอยู่ที่จังหวัดเลยนะ

เกี่ยวข้องกับลูกชายเลยนะ
ลูกชายเนี่ยเพียงแค่ไปเป็นเพื่อนเขา

ไม่น่าจะมาเกิดอย่างนี้หรอกแล้วคนที่นั่นก็พี่น้องกันทั้งนั้นแหละ
กันนะ พี่น้องสนิทด้วยเลย ทีนี้มันมีตังค์หน่อยแล้วถือว่ามีเงินมีทองที่จริงมันไม่ใช่เรื่องของมันด้วย ที่ที่
เรื่องนี้ที่เรื่องที่หนักใจนี่แหละ
พ่อบอกว่าจะตั้งสวดศพลูกชายห้าคืนนะฮะ

เพราะว่าจะรอดูทิศทางความชัดเจนทางคดีก่อน

แต่ว่าในต่อที่ว่าเป็นเจ้าของปืนแล้วลูกชายขับรถไปเป็นเพื่อน

ยังไม่ได้ติดต่อมาพูดคุยรับผิดชอบอะไรด้วยเลยนะครับ ค่ะ